วันนี้หัวเสาไทยก็ต้องเน้นลูกพวกนี้ครับลูกหยอดหรือว่าลูกทัชนะครับ
เลือกให้โอ้โหชิดตะข่ายแต่ว่าดูให้ครับ
ความสัมพันธ์กับทัดดาว ลูกนี้ถือว่าเด็ดขาดมากครับ
ผ่านระหว่างบล็อกนะฮะบล็อกขึ้นไม่ทัน ซะด้วยฮะ ครับ